เอาล่ะมาที่เรื่องของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ
โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ก็เตรียมที่จะเรียกนักกีฬามาฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมสำหรับแข่งขันในปีหน้าเร็วขึ้นนะครับ
ทางสมาคมสิทธิ์เก่าวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยมหิดล
ก็ได้จัดอบรมวิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของการสร้างทีมอย่างไรให้ก้าวไกลระดับโลก
ก็มีโค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
และทัศน์ดาวนึกแจ้งรวมไปถึงพิมพิชยากกรำนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยมาร่วมฟังด้วย
ในงานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามโค้ชด่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมทีม
โค้ชด่วนก็เล่าว่าภาพรวมความสำเร็จของทีมในปีที่ผ่านมา
ส่วนหนึ่งต้องยกให้กับฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทย
ที่ทำให้รู้ถึงจุดอ่อนภายในร่างกาย
ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็มีนักกีฬาตัวหลักในบาดเจ็บไปสามคนนะครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าต้องหันมาใส่ใจโครงสร้างร่างกายภายในมากยิ่งขึ้นนะครับ